เอายัง อือหือ
กับละครเรื่องนี้นะคะกระแสเป็นยังไงบ้างเอ่ย ค่ะ
ก็ ได้รับการตอบรับดีค่ะ
แล้วก็มันก็มีอะไรแปลกใหม่ที่แฟนๆได้เจอ
มียอด เราเป็นโฟ อย่างอย่างกับเรื่องทรงผมหลายคนก็แบบโฟกัสค่อนข้างเยอะว่าเออแปลกตาหรืออะไร

จริงเชื่อว่าหลายๆคนคงจะแบบไม่ชิน
เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็จะแบบทรงแบบเนี้ย
หรือว่าอะไรที่อัพลอย
หรือว่าลอนที่ทุกคนเคยได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าเรื่องนี้ด้วยความที่แบบว่า
อะ เออเราได้กลับมาเจอพี่เวียร์อีกรอบด้วย
แล้วก็เป็นละครที่แบบแนว comedy ด้วยที่
ละครที่เป็นแนวใหม่ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็เลยแบบว่าเอออยากหาอะไรทำใหม่ๆ

ก็เลยแบบโอเคคุยกันว่าเอองั้นเป็นผมหน้าม้าละกัน

เพราะตอนนั้นมันตัดแบบตอนเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าถ้าในละครเนี่ยคนอาจจะแบบ
รู้สึกว่าแปลกหรือว่าแบบเอ้ยไม่คุ้นหน้า
หรือว่าเอ้นี่ผู้หญิงคนนี้คือใครอะไร
เงี้ย อะ ตอนนี้นอกจาก ละครเรื่องนี้แล้วมีอะไรอีกไหมคะ ค่ะ ก็
มีตะวันอาบดาวค่ะกำลังถ่ายอยู่
แล้วก็น่าจะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ

ตั้งน่าจะตั้งแต่ปีที่แล้วช่วงปีที่แล้วที่แบบว่า
คิวค่อนข้างจะแบบเจ็ดวันเลยอะค่ะ
ใช่ก็ถ่ายละครมากขึ้นแล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มแบบทยอยปิดละ

ตอนนี้หรือว่ายังไง เออไม่
ไม่ได้คิดว่าจะพักหรือไม่พักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เรื่อยๆตามธรรมชาติ
ถ้าเจอก็เจอถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะค่ะยังไม่ไม่ได้เจอยังไม่ได้คุย
ก็คือเป็นการขาดการติดต่อกันไปเลยหรือว่ามีการพูดคุยกันว่าจะหยุดสถานะกันไว้ก่อน เอ่อ
เขาเรียกว่า คุยกันเข้าใจกันแล้วแล้วกันค่ะว่าจะเป็นยังไงต่อไปอะไรเงี้ยค่ะ อืม แสดงว่าก่อนหน้านี้ก็คือเหมือนเคลียร์ใจกันว่าอ่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้
อาจจะไม่ได้ถึงขนาดนั้นมากแต่ว่าก็ เขาเรียกว่าอะไรนะตอนนี้ก็

สาเหตุมาจากอะไร หลายคนคลุมเครือ
เอ๊ะเหมือนจะดีๆแล้วทำไมอยู่ดีมันอยู่ๆก็ถึงหยุดถ้า

ขอแบบว่าให้มันเป็นเรื่องของคนสองคนละกัน

แล้วก็ คุยกันด้วยดีอะค่ะ

อย่างเรารู้สึกไงบ้างในวันที่ความสัมพันธ์มันไม่ได้ไป ต่อ อืมเอ่อ คือ

มันเป็นเรื่องที่มันคาดเดาไม่ได้

กำหนดไม่ได้ว่ามันจะไปทางไหน

เรื่องแบบนี้เนาะมันเป็นเรื่องอาจจะต้องปล่อยไปตามธรรมชาติ
หรือว่ามันจะเดินต่อไปกันได้

มันกำหนดไม่ได้อะก็เอ่อณตอนนี้
นะคะมันก็เป็นมันก็เป็นเรื่องราวที่ดีแหละ

แล้วเราก็ไม่ไม่ได้มองว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่

จริงเราดวงความรักเราแบบโอเคไหม
บางคนว่าเอ้ยเราอาภัพรักหรือเปล่าอะไรแบบนี้

ก็ ไม่ไม่

ไม่ได้แบบถึงขั้นอาภัพนะคะ
ใช่แต่ว่าเราก็ไม่รู้ไงว่าที่ไหนตรง

หนูจะได้ไปดู ก็อยากรู้เหมือนกัน

เขาเรียกว่าเข้าใจมากขึ้นแล้วกันค่ะ

แล้วก็ด้วยการทำงานของเราด้วยอะไรหลายๆอย่างด้วยค่ะ
เราก็ ก็เรียกว่าเข้าใจมันมากขึ้นแล้วกัน
อย่างนี้จะทำให้คนที่เข้ามาคนต่อไป มันจะต้องยิ่งยากขึ้นอีกไหมคะฐิสา จ

แต่ว่า เราก็เคย เอ่ออย่างแบบอะคนรอบข้างเราบางทีเขาก็เขาก็เคยบอกว่าแบบ
เอ้าคือ เราไม่เราไม่ได้มีแฟนแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย อืม
คือคนก็ชอบเข้าใจไปไปแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่แบบอ๋อเปล่าเลยจริงๆฉันโสดมาก
อันนี้คือปิดเลยไหมคะคุณเอหรือว่า ค่ะก็
ก็ไม่ได้ปิดค่ะ อือฮึ แต่ว่าก็คงแบบไม่ ไม่ปิดแล้วก็ไม่เปิด คือ

ใช่ถ้าเจอก็เจอถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไร

จากคนในวงการไหมคะเพราะว่ามันเหมือนไม่ประสบความสำเร็จไหมคะเพราะว่ามันเหมือนไม่ประสบความสำเร็จเลยสักครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมก็
เข็ดไหมเหรอคะมันก็ ไม่ไม่อยากใช้คำนั้นนะคะ
เพราะว่าแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันแล้วเราก็ไม่ได้มองว่าที่ผ่านมาเลยไม่ได้มองว่ามันไม่ดีเลย
คือเราก็คิดยังคิดอยู่ว่าทุก moment ที่มันเกิดขึ้นมันก็เป็นสิ่งที่ดีที่อะโอเคมันก็เก็บเป็นประสบการณ์เราได้
หรือว่าเราก็ได้รู้ตัวได้ปรับตัวอะไรมากขึ้นด้วยค่ะ
อะถามถึงเรื่องว่าล่าสุดปรับลุคเป็นเกาหลี ไปแต่ง ตัว มาเป็นไงคะอืมปรับ เป็นสายคี อ๋อ ค่ะ เอ่อ
ใช่ มัน ปอ

ค่ะ แต่ว่าด้วยความที่แบบอะเราถ่ายละครด้วย
แล้วเราก็แบบเขาเรียกอะไรไม่กล้ากัดสีผมด้วย

ก็เลยแบบอะงั้นขอแค่ถ่ายก็ยังดีอย่างเงี้ยค่ะ
กันอยู่แล้ว แต่ว่าในลุคแบบนั้นน่ะ เอ่อ

แต่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยแบบอะเก็บไว้เป็นที่
ระลึกละกัน ค่ะ ใช่เพราะว่า ก็ยังไม่มีใครเคยเห็น แฟนๆค่อนข้างแบบแปลกใจแบบฮือ ฮามาก

เหมือนแฟนๆไม่เคยได้เห็น